เอาขวดฟาดมาดูอันนี้เอาคราดค่ะ

คราดคืออะไรอะไอ้ที่มันเป็นซี่แล้วมีแหลมแหลมอะนะ
เอาไว้โกยตะกุย่าเนี่ยปรากฏว่าลูกเอาฟาดแม่
แม่สาหัสเลยค่ะแล้วหลังจากนั้นลูกหนีไปด้วย

เอ้าเกิดอะไรขึ้นตอนที่ตำรวจตามไปเจอ
ค่ะ ไปทำอะไรแม่ บายแม่เด้อตัว

เอาไปไปรออยู่ที่ปากทางเลย จับขาไม่มันครับไป โอ้โห

ถ้าเป็นภาษาของน้องชายรูปหล่อผมไอ้ดอมจะพูดว่า
มีสารเคมีในร่างกาย
แต่ถ้าจะให้ผมทายข่าวนี้ท้องเรื่อง
นะเดี๋ยวน้ำแข็งฟังว่าพี่ฟังพูดถูกไหม

ใช่ไหมอะไม่หนีไปจากนี้เลย ไม่หนี ยังยิ้มอยู่อะไรฤทธิ์ของยาไงหลังจากที่ฟาดแม่แล้วตัวเองหนีมามาแก้ผ้าอยู่ตรงนี้ตำรวจตามไปจับเฮ้อ แน่ ยิ้มอยู่เลยนะยังยิ้มอยู่นะ
ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะตำรวจสพเมืองเลยเนี่ยเข้าไปแล้วก็ไปจับกลุ่ม
ในสมชายทองวันอายุสี่สิบแล้วนะ
นี่อยู่ในพื้นที่ป่าที่บ้านโนนกุจจับค่ะ

สมชายเนี่ยนะมันเพิ่งเอาคราดมาฟันแม่
แม่ก็อายุเยอะแล้วหกสิบกว่าแล้วอะค่ะสะโพกซ้าย
โดนไปแผลหนึ่งหลังอีกแผลหนึ่งแม่เนี่ยสาหัสเลยนะทีนี้ชาวบ้านบอกว่าเอ้ยไม่ไหว

รีบโทรแจ้งตำรวจนี่ตำรวจเอาอะไรมา เออเอาไม้งามเอาเหล็กง่ามมาเนี่ยค่ะ โอ้โหไม้งามมาดิ
แต่ว่าสมชายหนีไงตะเลิศเข้าป่าหลังบ้านไป
ลึกไปสักครึ่งโลได้ค่ะ

เหล็กง่ามไม้งามเนี่ยตามตามอยู่

กว่าจะเจอตัวสมชายนั่งแก้ผ้าล่อนจ้อนอยู่แบบนี้
อยู่ตรงร่องน้ำข้างห้วยค่ะ

สมชายรู้ป่ะเนี่ยทำอะไรแม่
สมชายแบบ ฮ่า
แล้วก็ก้มหน้า ถอนหายใจแล้วก็ก้มหน้าแบบนี้เลยไม่ตอบคำถามอะไรนักข่าวค่ะ
แล้วตำรวจต้องยังไงบอกให้ตำรวจไปเอาเสื้อผ้ามา
เอาขึ้นท้ายกระบะมาเดี๋ยวก็เอาตัวไปโรงพักใช่ไหม
แต่ว่าไปถามพ่อพ่อของสมชาย
แหมจากสถิติที่พ่อให้ข้อมูลมาฟังแล้ว

ยาประจำคุ้มคลั่งเฉลี่ยนะ
เดือนละสิบห้าครั้งคุณผู้ชม

เฉลี่ยเดือนละสิบห้าครั้ง

ลูกผมเสพยาอยู่สองวันวันแล้วกับวันเล่าวันแล้วกับวันเล่าแบบนี้เหรอคุณผู้ชม
ทีนี้แต่ละรอบที่เสพยานะก็จะพังจะทำลายข้าวของ
แล้วก็แม่แม่ก็ซวยไปด้วยโดนลูกทำร้ายไอ้วันที่เกิดเหตุเนี่ย
ลูกนะเสพยาด้วยเหล้าก็กินด้วยอัดไปหลายขนาดเหลือเกินค่ะ
ทีนี้ไปขอตังค์แม่นี่ไงไปขอตังค์แม่แม่ว่า ตามท้องเรื่อง
มันมาอย่างนี้แบบเดาได้อะค่ะแล้วทีนี้ก็เลยอยากทำไงอะ
พอแม่ไม่ให้แม่ต่อว่าก็เลยโมโหไปทำลายข้าวของก่อน
แล้วก็มาทำร้ายแม่เอาคราดเนี่ยมาฟันแม่นะแม่วิ่งหนีตายอะ
ลูกจะฆ่าวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้านนะคะ
แล้วเมื่อกี้เห็นใช่ไหมสมชายขึ้นท้ายกระบะตำรวจไปแล้ว
ไปที่โรงพยาบาลจิตเวทเลยราชนครินทร์ก่อน
เดี๋ยวให้แพทย์ตรวจวินิจฉัยก่อน
หลังจากนั้นก็จะแจ้งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ยังไงกันดีล่ะคุณผู้ชม วงจรมันเป็นอย่างนี้
เสพยาบ้าขอเงินพ่อแม่ไม่ได้
ทำร้ายพ่อแม่ เผาบ้าน ค่ะ
เผาบ้านถูกจับถูกจับไปบำบัดออกมามาเสพใหม่
แล้วมันก็จะวนกลับไปที่เดิม วนกลับไปเหมือนเดิมแล้วยาบ้าดันถูกด้วยหาง่ายด้วย
ยังไงดีล่ะสังคมเราเนี่ย นะเรื่องของขั้นตอนการบำบัด ค่ะ
อาจจะต้องมีการปรับหลักสูตรหรือเปล่า ปรับ แผนหรือเปล่า ครับ หรือ
รวมทั้งการติดตามผลหลังจากบำบัดหลังจากปล่อยตัวมา
คือไม่ใช่บำบัดแล้วแล้วกันนะ
คนที่บ้านต้องตามดูดูแล
ให้ไปยุ่งแล้วยาที่เขาให้มายาจิตเวทต้องให้กิน ใช่
ต้องช่วยกันทุกส่วนนะครับไม่ใช่ว่าส่งบำบัดแล้วเดี๋ยวหาย
ไม่ใช่ฮะ รวมไปถึงการปราบปรามแล้วก็สืบสาวไปถึงต้นทางของยาเสพติดด้วยนะ